ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเก้า ที่ศูนย์สังฆีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
จัดพิธีไหว้ครูแบบราชสำนัก
แล้วก็ตั้งใจนะครับว่าจะสืบสารวัฒนธรรมนี้สืบต่อไป
เพื่อให้เป็นมรดกของคนไทยไม่มีที่สิ้นสุด

ศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
จัดพิธีไหว้ครูดนตรีนาฏศิลป์ไทยประจำปี สองพัน
โดยธนาคารกรุงเทพได้จัดพิธีไหว้ครู

โดยครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติ
ผู้สืบสายกรรมสิทธิ์การประกอบพิธีไหว้ครู
จากหลวงประดิษฐ์ไพเราะประหลัดกรมปีพาดหลวง

ซึ่งท่านได้นำแบบอย่างการจัดพิธีไหว้ครูสายพิธีหลวง
หรือพิธีแบบราชสำนักมาถ่ายทอดให้กับ
ศูนย์สังคิดสินธนาคารกรุงเทพอย่างเต็มรูปแบบ
เป็น โอกาสที่ธนาคารกรุงเทพได้สารสัมพันธ์
กับคนในวงการศิลปะนะครับ
คือคนในโลกการศิลปะเนี่ยก็จะเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อย
ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายรุ่นแล้วครับ
การที่เรามีวิธีไหว้ครูเนี่ยก็เท่ากับว่า
เราเนี่ยเป็นโอกาสที่จะได้สืบสารความสัมพันธ์จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง
ให้ความสัมพันธ์ของเรายังคงเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ
ครับ สำหรับพิธีไหว้ครูแบบราชสำนักปีนี้
ศูนย์สังคิดศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
ได้รับเกียรติจากดรสิริชัยชาญฟักจำลูนศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยประจำปี สองพัน
มาเป็นครูผู้ประกอบพิธีกล่าวบูชาองค์ดุลยเทพ

เสร็จแล้วมีการรำถวายมืออันหมายถึงการอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย
มาให้สินให้พรแก่บรรดาศิษย์
และสิทธิ์ทั้งหลายจึงได้จัดการแสดงการร่ายลำ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นครูผู้ประกอบพิธีนำแป้งกระแจเจิมให้กับผู้เข้าร่วมพิธี
และครอบครูเพื่อความเป็นสิริมงคล
นี่จึงเป็นเจตนารมณ์ของศูนย์สังคีตสินธนาคารกรุงเทพ
ที่เรายึดขอเอาตรงนี้เป็นศูนย์กลาง
เป็นศูนย์กลางในการที่ให้คนทุกคนที่รักในศิลปะวัฒนธรรมไทยในแขนงนี้
ได้มีที่พึ่งพาได้มาไหว้ครูบาอาจารย์อย่างเต็มรูปแบบ
และทำต่อเนื่องกันมาหลายปีมากทุกปีที่ผ่านมา
แล้วก็แต่ละปีก็จะเริ่มมีเยาวชนมีเด็กรุ่นใหม่นะครับ
จากสถานศึกษามั่ง ปีนี้รู้สึกมีหน่วยงานจากราชการ
จากกองทัพต่างมามารวมตัวกัน
พิธีไหว้ครูแบบราชสำนักศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ สามสิบเก้า
ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทย
ให้สืบต่อไปตราบนานเท่านาน